มาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาสามารถที่จะอธิบายนิยามคำว่าแม่ได้ดีมากเหลือเกิน

เขาไปสอบครูผู้ช่วยเข้าสอบประมาณเที่ยง
เริ่มปวดท้องจะคลอดน้ำคร่ำเดินแล้วนะ

สอบเสร็จสองรอบทั้งช่วงบ่ายเนี่ย
แล้วก็ไปพาตัวเองไปคลอดลูกตอนสามทุ่ม
ปวดท้องน้ำคร่ำเดินตั้งแต่เที่ยง

แล้วไปนั่งสอบต่อในห้องหลังจากที่คลอดเสร็จแล้ว
กรรมการคุมสอบอนุโลมให้
คลอดเสร็จปุ๊บยังนั่งสอบต่อจนเสร็จอะ
แล้วลูกคลอดมาปลอดภัยเด็กผู้ชายปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก

คนเป็นแม่อดทนได้โอ้โหสุดยอดนะนับถือมากนับถือจริงนะฮะทาง
ด้านเรื่องราวที่ออกมาเนี่ยเปิดเผยมาจากทางด้านของท่านผู้ว่า

นายสุวพงศ์กิติพัฒนภิบูลเองก็เดินทางไป
พร้อมกับรักษาการศึกษาธิการจังหวัดแม่ห้องศร
คือคุณประหยัดเงินใสนำกระเช้าเลยไปเยี่ยม
นางสาวเฉลิมพลอยชายวงศาอายุสามสิบสามปี
ก็เป็นชาวแม่เสรียงที่แม่ห้องศร
นอนอยู่นี่ครับลุกขึ้นมาจากคลอดลูกเสร็จ
เธอไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวานที่แม่ห้องศร
เธอไปร่วมการสอบแข่งขันบรรจุเป็นข้าราชการครูผู้ช่วย
ในตำแหน่งครูผู้ช่วยระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม
สอบเสร็จในวันแรกตอนเที่ยงเนี่ยเริ่มปวดท้อง
แบบจะคลอดแล้วแล้วรู้สึกว่าน้ำคร่ำมันเดินอะ
เราก็ไม่ทราบนะมันยังไงเนอะต้องถามคนที่เคยผ่านการคลอดลูกคือน้ำค่ำมันไหลนะ
ทีนี้ตัวเขาก็บอกว่าตอนนั้นอุ้มท้องเก้าเดือนแล้วไปสอบแข่ง
บรรจุครูผู้ช่วยวิชาเอกคอมพิวเตอร์
ขณะสอบวันแรกสักประมาณเที่ยงรู้สึกโอ๊ยน้ำค่ำมันเริ่มไหลแล้วอะ
แต่ทนนะทนสอบเพราะอะไรเขาบอกว่า
ถ้าไม่ทนสอบเธอจะไม่มีโอกาสในการเป็นครูได้
ก็อยากจะสอบให้มันเสร็จมันคือโอกาสสุดท้ายแล้ว
ก็สอบไปจนเสร็จสอบไปในภาคบ่ายจนเสร็จ
ใกล้สามทุ่มและปวดท้องหนักขึ้นหนักขึ้น
สอบเสร็จพอดีปุ๊บให้สามีพาไปคลอดที่โรงพยาบาล
ได้ลูกชายมาปลอดภัยนะฮะสภาพก็สมบูรณ์แข็งแรง
ตั้งชื่อว่าน้องพาทิศนะเด็กชายพาทิศ
ตอนแรกคิดว่าโอ้โหยังสอบไม่เสร็จเหลืออีกวันหนึ่ง

ทำยังไงดีจะไปสอบยังไงดีเนอะลูกก็เพิ่งคลอด
ทางคณะกรรมการควบคุมการสอบเขาเขาทราบ

ตั้งโต๊ะให้ในห้องนี่เลย เออมาให้ข้างเตียงเนี่ย ยกห้องสอบมาให้
เอาผ้าปูเนี่ยโต๊ะกินข้าวเนี่ยปูสอบกรรมการก็นั่งฝั่งตรงข้าม
นั่งคุมแทนมาสอบในโรงพยาบาลแทน เออเอาไปฟังเสียงทางด้านของ ค่ะ

ถ้าได้สอบก็ดีถ้าไม่ได้สอบก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือว่าก็รอสอบปีหน้าเนี่ยค่ะก็พอดีโชคดีที่น้องคนก็ติดต่อสนามสอบไปค่ะเคย
ได้สอบ ค่ะ หมายความว่าสอบที่โรงพยาบาล
สอบที่ห้องข้างหลังเนี่ย ทางด้านของรักษาการ ศึกษาธิการ
จังหวัดแม่ห้องศรคุณประหยัดเงินใสก็บอกว่าโอ้ก็เป็นคณะกรรมการจัดสอบในครั้งนี้
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัยนะทางคณะกรรมการก็ลงความเห็นว่าอะ
ให้พิจารณาจัดโต๊ะสอบให้ในห้องของโรงพยาบาลแทนแล้วกันก็ให้เจ้าหน้าที่ประจำสนามสอบไปคอยคุมสอบ
นะซึ่งก็ทำให้การสอบบรรจุของคุณแม่คนใหม่คนนี้เสร็จสิ้นไปพร้อมกับบุคคลอื่นที่ไปร่วมลงสนามแข่งขันสอบทั้งหมด สองพันแปดร้อยสี่สิบหก คนเป็นไปได้ด้วยดี
นะครับหลายคนก็จับจ้องเอ๊ะมันมีน้ำหนักของเด็กไหมมันมีเลขที่แขนของเด็กไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไปเสี่ยงโชคแต่ว่าก็ไม่ได้บอกอะไรมา ไม่ได้